ตามสืบกันหน่อยแล้วกันนะคะสำหรับพระเอกเฉาก๊วย
ใครที่เข้าข่ายความเป็นเฉาก๊วยบ้างเดี๋ยวมาว่ากัน
เขาบอกว่าพระเอกเฉาก๊วยควงกันไปกับนางเอกสาวนมสดนะคะ
ไปทานจิ้มจุ่มกันกระหนุงกระหนิงเลยทีเดียว
และหวยมาตกอยู่ที่ปั้นจันปรมะกับคริสหอวังค่ะ
เขาบอกว่าหวานกันจนถึงขั้นที่แฟนตัวจริงของทั้งคู่ทนไม่ไหว
ขอเซกุ๊ดบายบอกเลิกกันไปเลยนะคะ
งานนี้ปั้นจันไม่ขอรอช้าค่ะรีบออกมาบอกความจริงให้แฟนได้รับทราบกันทันที
จะไปทานกันจริงหรือเปล่ายังไงอะไรถามปั้นจันเลยดีกว่าค่ะ
ตอนนี้ผมผมไม่ใช่เฉาก๊วยนะผมขาวเป็นยอมยายเป็นเต้าหู้
ฮะไม่ใช่ผมจะบ้าเหรอผมว่ามันก็สนุกดีอะมันก็เป็นสีสันให้กับวงการบันเทิง
แต่ว่าส่วนใครจะไปพาดพิงใครก็มันก็ไม่ใช่ผมคนเดียวเนาะ
แต่ว่าเราก็ต้องบอกว่ามันไม่ใช่อะเพราะเราก็ทำงานเป็นมืออาชีพครับผม
ไม่เคยนะครับไม่เคยก็มีครั้งเดียวที่ไปกินส้มตำกันไลฟ์สดอันนั้นใช่
มันเป็นเรื่องที่ผู้หญิงเสียอยู่แล้วแล้วก็ต้องบอกว่าผม
ผมก็ไม่อยากให้มองไปทางด้านนั้นเพราะตัวผมเองผมเป็นผู้ชาย
มันอาจจะไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องจริงแล้วมันก็ถึงแม้จะเป็นคนถูกพาดพิง
เป็นใครใครก็อารมณ์เสียแต่เราสนิทกันมากแล้วเขาก็รู้จักทางพี่คริสด้วย
ฉะนั้นมันเลยไม่มีปัญหามันไม่ต้องเคลียร์ป่ะเพราะว่ามันไม่ได้เกิดขึ้น
ใช่ ผมว่าทุกคนโตแล้วที่จะเข้าใจธรรมชาติของวงการ
แล้วพอจะแบบคาดเดาได้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหรือว่ามันจะถูกตีข่าวไปทางไหน
ยืนยันยันยืนครับผม ว่าทุกอย่างยังเหมือนเดิมสถานะปกติครับผม